สวัสดีครับข้าวใส่ไข่ สด ใหม่ ค่ะคุณหนุ่ม ให้เยอะ
วันนี้นะครับเราจะดำเนินรายการกันอย่างแบบว่าสบายสุภาพ
ไม่มีใครมาบอกว่า ไม่มีการโต้เถียงกันคุยกันไปเรื่อย
เมื่อวานฉันก็นั่งอยู่ตรงนี้ แต่คุณไม่ได้พูดอะไรอย่างนี้เลยนะ
ใช่เพราะวันนี้ผมรู้สึกว่าผมโล่งหู

แองจี้ไม่มานะครับมดดำก็ไม่มา

อันนี้ก็นะ ชอบ เดี๋ยวก็ ส่ง เดี๋ยวเหงา นะเดี๋ยวเหงา

อ้าวไหนบอกไปเกาหลีแล้ว ไปไหว้พระอยู่เลย
ก็ไปกับพี่ที่หนูรู้จักก็ส่งรูปมาไปนั่งกินข้าวอยู่ที่อายุทยาไปไหว้พระ

กินอาหารอร่อยทำบุญอย่างนี้
มาเข้าข่าวแรกกันนะคะสุภาพกันมากนิ่ม
สุภาพมากแล้ววันนี้ข่าวแรกวันนี้ครับตำรวจคุมตัวสมคิดพุ่มพวงขอมหน้าศาลจังหวัดขอนแก่นนะครับ

จากกรณีที่สมคิดพุ่มพวงนะครับฆาตกรต่อเนื่องที่ก่อเหตุนะครับ
รัดคอฆ่าแม่บ้านของโรงแรมในอำเภอกระนวลจังหวัดขอนแก่น
หลังจากนั้นหลบหนีไปจนสุดท้ายพลเมืองดีนะครับไปแจ้งเบาะแสให้กับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะฮะ
จนกระทั่งสามารถจับกลุ่มตัวได้ที่สถานีรถไฟที่ปากช่องนะฮะ
ขึ้นไปจับบนรถไฟเลย
นี่แหละครับภาพที่ทีมข่าวของเราก็ ซอกแซกนะฮะไปแอบถ่ายมาแบบนี้

วันนี้ครับคุณผู้ชมครับวันที่ ยี่สิบ เจ้าหน้าที่ตำรวจภูธรภาคสี่ครับได้มีการควบคุมตัวนายสมคิดไปขออำนาจศาลจังหวัดขอนแก่นเพื่อฝากขังผลัดแรก ท่ามกลางเหตุชุลมุนเล็กน้อยนะฮะจากชาวบ้านที่ตามมาดูคดีนี้ครับ ก็เรียกว่าทางด้านตำรวจเองนะฮะพันตำรวจเอกขจรฤทธิ์วงราชท่านเป็นผู้กำกับนะครับอยู่

ตำรวจเอกบรรจงพาโคตรฮะรองสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองอุดรธานีครับซึ่งเป็นหนึ่งในชุดจับกุมในครั้งนั้นบอกว่านายจตุรงค์เนี่ยนะฮะเคยสารภาพนะเพราะเคยนั้นตัวเขาเองนั้นเป็นลูกชายของสมคิดพุ่มพวง
ตั้งแต่เกิดมาก็เคยเห็นพ่อแค่ครั้งเดียวเท่านั้น จากนั้นก็เร่ร่อนไปเรื่อยๆครับ
จนกระทั่งมาพบกับกลุ่มวัยรุ่นที่อยู่ในสนามทุ่งศรีเมืองเขตเทศบาลนครอุดรธานีครับ
ก็มีการรวมตัวกันตั้งแก๊งร้อยเปอร์นะครับร้อยเปอร์เหมือนกับร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยเป็นร้อยเปอร์เนี่ยนะฮะ
ตะเวนงัดบ้านลักทรัพย์ลักจักรยานยนต์ในเขตเมืองอุดรกว่า ยี่สิบ ครั้งแล้ว
สุดท้ายถูกตำรวจจับนะฮะเมื่อวันที่ยี่สิบสองมกราคมปีห้าเก้าแล้วเขาพ้นโทษออกมาครับ
ในวันที่ สิบเก้า กันยายนปี หกสิบ สรุปว่าอยู่ในเรือนจำเนี่ยประมาณ หนึ่ง ปีกับอีก เก้า เดือนนะครับ ค่ะ
ซึ่งหลังจากที่สมคิดออกมาก่อเหตุฆ่านางทัศมีเนี่ยนะฮะเป็นข่าวโด่งดัง
ตำรวจชุดจับกลุ่มจตุรงค์ลูกชายสมคิดก็ออกสืบตามหาสืบสวนนะฮะตามหาว่าลูกชายของเขาอยู่ ที่ไหน อยู่ที่ไหน
คือจริงก็ต้องย้อนกลับไปว่าเราก็ยังฟันทงไม่ได้ว่าเขาเป็นจริงไหม

เป็นลูกเจ๊เพราะอะไรเพราะว่าเท่าที่ทราบมาเนี่ยนะครับคนชื่อว่า สมคิดพุ่มพวงเนี่ย มีประมาณยี่สิบคน
ชื่อนี้ นามสกุล นี้ มีประมาณยี่สิบคน เขาก็บอก มีหลาย ชื่อซ้ำ กัน ค่ะ
แต่นายคนที่ถูกจับนี่ก็ต้องสืบจากคนนี้สิว่าเขามีลูกหรือเปล่ามันจะยาก
แต่ทางไม่มีใครบอกว่าเขาไปถามสมคิดว่าสมคิดมีลูกหรือเปล่า

สมคิดก็ยังไม่ได้บอกใครว่าเขามีลูกหรือเปล่าเพียงแต่ว่าจตุรงค์หรือว่าหนุ่ยลายเนี่ยเขาถูกจับไปไงพี่
แล้วเขาก็บอกว่าพ่อเขาชื่อสมคิดพุ่มพวง
ดันเป็นคนนี้เหมือนกันเฉยเลย นะฮะ
ซึ่งแต่ผมว่าน่าจะใช่เพราะอะไรไหม
เพราะว่าสมคิดพุ่มพวงเนี่ย เขา ตอนแรกเนี่ยเขาอยู่ใน นคร เขาอยู่ที่นคร นะฮะนครศรีธรรมราช แถบนั้นใช่ไหม
แล้วทางลูกชายเขาเนี่ยแม่เขาเนี่ยอยู่ทุ่งสงก็นครศรีธรรมราชเหมือนกัน

อืมแต่ตัวลูกชายเขาไม่มีบัตรประชาชน

ซึ่งตอนนี้ก็ยังตามตัวไม่ได้ว่าไปอยู่ที่ไหน
ใบหน้าก็จะมีลักษณะเหมือนแบบเป็นรอยสากรอยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
คือหลายคนก็กลัวเหลือเกินว่าลูกชายแบบก็เหมือนแบบจะโหดเหมือนพ่อไหมอะไรอย่างนี้นะ
คือปล่อยปล่อยโดนปล่อยมาตั้งแต่ปีห้าเก้า สองปีก็เลยไม่รู้อยู่ไหนละ ใช่ตอนนี้ไม่รู้อยู่ไหน
แต่เชื่อว่าไม่ได้อยู่ในอุดรแล้วเขาเชื่อว่าน่าจะออกจากอุดรไปแล้วเพราะว่าในอุดรนั้นโจทย์เยอะ

พุ่มพวงนะครับหรือว่าหนุ่ยลาย
ลักษณะก็คือจะเป็นเห็นว่าหน้าเขาจะเป็นแบบลายหน่อย
อะไรอย่างเงี้ย อืมส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องอาม่าตบเด็ก
นี่ก็กระฉ่อนกันไปทั้งโซเชียลและไม่โซเชียลเลยเนี่ยนะฮะ

และอาม่านั้นก็แสดงกิริยาที่ไม่ดีด้วยนะคะ
กรณีคลิปที่ว่อนโซเชียลเนี่ยดูกันไหม

เดินมาแล้วก็เปรี้ยงเสียงดังมาก
นี่นี่นี่นี่นี่นี่ นี่ ร่วงเลย

Headshot.

อุ้ย ใช่ พักหนึ่งแล้วก็ขึ้นมาค่อยๆขึ้นมา แป๊บหนึ่ง สลบเลย

จากคลิปนี้เนี่ยนะฮะโอ้โหคนนี้กระหน่ำแบบว่า แชร์กัน กระชอน กระชอน
แล้วก็ขึ้นทวิตเตอร์อันดับหนึ่งนะ
ของโรงเรียนอสัมชันสมุทรปราการเกี่ยวกับข้อเท็จจริงเรื่องนี้
แล้วก็ข่าวลือที่เกิดขึ้นเนี่ยโรงเรียนก็ยอมรับว่า

เกิดขึ้นตั้งแต่เย็นวันพุธที่สิบแปดธันวาคมที่ผ่านมา
อาม่าคนนี้มารอรับบุตรหลานที่โรงเรียน

พอใส่ปุ๊บก็ไม่ได้ยินเสียงตัวเองก็พูดเสียงดังมาก
เด็กอนุบาลคนหนึ่งที่นั่งอยู่ก็ร้องโวยวายว่า
ไม่เอาเสียงดังไม่ฟังผู้จำไม่สุภาพ

ก็หันมาบอกอาม่าว่าอ้าวพูดอย่างนี้ไม่ได้นะ

ก็เข้าใจว่าอาม่ามาดุตนและกลุ่มเพื่อนซึ่งกำลังคุยกันอยู่นะฮะ
หันไปบอกอาม่าว่าที่นี่สถานศึกษาใช้คำสุภาพด้วยครับ

ที่ต่างคนต่างก็ใช้เสียงเข้าหากัน
อาม่าก็เลยเข้ามาตบนางเพี้ย

ก็สวนแบบว่าไม่ต้องมีจังหวะสวนเลย

เพราะว่าถ้ากล้องไม่ตั้งไว้นิ่งถ้าเป็นละครว่ากล้องรับไม่ทัน

จนกระทั่งอาม่าล้มลงไปนานเลยนะฮะพักใหญ่เลย

เดี๋ยวดูต่อไปเลยพูดต่อไม่ได้ไม่พูดต่อ ไม่จบ
ไม่จบ ไม่จบเออ ลุกขึ้นมาบอกไอ้นี่ มันไม่ยอมนะ

ทางฝ่ายผู้ปกครองก็กล่าวเพิ่มเติมว่าหลังจากเกิดเรื่องนี้

เพราะว่ากลัวจะเหตุกลัวจะเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดขึ้นอีก เนื่องจาก นี่นี่นี่นี่

ทันที ผม แต่ถ้าจะพูดกันแบบว่าหลักการเนี่ยเขาก็ต้องไม่ใช้ความรุนแรงตอบโต้

ตำหนิอยู่นิดเดียวสำหรับเด็กคนนี้
ว่า ตำหนิอยู่นิดเดียวทำไมทำไมใช้แค่มือ

คุณนี่ทางโรงเรียนออกกฎใหม่แล้ว
ว่าห้ามบุคคลภายนอกเข้าไปในโรงเรียนตั้งแต่แปดโมงถึงบ่ายสาม
เก้าอี้เขียวที่นั่งถือเป็นโซนของนักเรียน
ผู้ปกครองไม่มีสิทธิ์ไปนั่งอันนี้ออกใหม่เลยนะ

ทางโรงเรียนอสามชันสมุทรปราการออกประกาศว่า
จากเหตุการณ์ทั้งหมดโรงเรียนไม่มีการลงโทษ
และไม่ได้พักการเรียนนักเรียนแต่อย่างใด

ผู้ปกครองและตัวนักเรียนเองขอเลื่อนการสอบเอง

เนื่องจากเหตุการณ์ดังกล่าวมีผลกระทบต่อสภาพจิตใจของนักเรียน

ทางเรียนจะดำเนินการสอบให้กับนักเรียนโดยทันที

ในคลิปมันก็เห็นอยู่แล้วว่าทางคุณแม่เขา
เนี่ยไปตบหน้าเด็กนักเรียนก่อน นะฮะคือเด็กเขาก็พูดของเขาถูกนะว่าตรงนี้มันเป็นที่เรียนอะมันเป็นในโรงเรียนอะ

ใช่เขาขึ้นเลยผมก็ผมก็ติดตามดูอยู่เหมือนกัน
ตอนนี้ก็คงรู้แล้วล่ะค่ะว่าเจอไม่เจอ
คือจริงบางครั้งเกิดก่อนเกิดขึ้นมาก่อน

คนที่เกิดก่อนใครก็ไม่ได้หมายความว่าคุณถูกเสมอไป
คือเรื่องการใช้ความรุนแรงคืออาม่ารุนแรงมากนะคะ

แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือคุณใช้เสียงดังก่อน
ไม่ใช่อยู่ดีๆเขาก็โวยวายขึ้นมาว่าเอออย่างนั้นอย่างนี้

คุณผู้ชมค่ะคนกรุงก็สวมหน้ากาก
กรมควบคุมมลพิษรายงานข้อมูลคุณภาพอากาศ
จากผลการติดตามตรวจสอบคุณภาพอากาศ
ในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะคะอ่า
ต้องบอกเลยว่า สี่สิบเจ็ด สถานีค่ะ
ก็คือทั้งกรุงเทพนะคะแล้วก็ตรวจวัดค่าได้ยี่สิบหก

ซึ่งค่ามาตรฐานปกติเลยจะอยู่ที่
ไม่เกินห้าสิบไมโครกรัมต่อลูกบาทเมตรค่ะ

โดยพบเกินค่ามาตรฐานในระดับพื้นที่นะคะ
มีผลกระทบต่อสุขภาพ สี่ สถานีด้วยกัน
ซึ่งพื้นที่อื่นคุณภาพอากาศ

แล้วก็ระดับปานกลาง ยี่สิบเจ็ด สถานี
สถานีที่ว่าก็จะมีพระรามสาม

บางซื่อแล้วก็หลักสี่นั่นเองค่ะ

หากมีอาการเบื้องต้นอย่างเช่นไอ
หายใจลำบากระคายเคืองตา
ควรลดระยะเวลาการทำกิจกรรมกลางแจ้งค่ะโดยเฉพาะผู้สูงอายุเด็กแล้วก็ผู้ป่วยที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของระบบทางเดินหายใจก็ต้องใช้อุปกรณ์ป้องกันตัวเองค่ะ
จะรายงานสถานการณ์และแจ้งประสานข้อมูล
ให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการควบคุมกำกับ
ดูแลภารกิจตามมาตรการ
ภายใต้แผนปฏิบัติการขับเคลื่อนวาระแห่งชาติเลยทีเดียว

เดี๋ยวเราก็ต้องอ่านข่าวนี้กันซ้ำแล้วซ้ำเล่า
ตอนนี้มีคนส่งมาบอกนะครับเรื่องของอาม่าเมื่อสักครู่นี้
บอกว่าที่มีเฟสออกไปบอกว่า
คือก็บอกเป็นเฟซตอมที่สร้องขึ้นมาปั่น

เดี๋ยวก็ลองไปดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ ค่ะ ส่วนของคุณล่ะ
แต่แน่นอนเดี๋ยวผมว่าต้องฝึก ฝึก ฝึกอะไรคะ

จะไม่ให้เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นอีก ฝึกไว้ดี

ต่อไปจะระมัดระวังมากกว่านี้

ก็หลายคนเขาก็นะว่ากันไป

แต่ทุกคนมองพูดไปในทิศทางเดียวกันหมด

ขนาดนั้นน่ะ หน้าต้องสั่นแบบ
เราเข้าใจนะปฏิกิริยาตอบโต้ตอบสนองแบบ

คือเคยเดินเคยเดินตบแล้วพลาดอะในละครใช่

คือมันจะรู้สึกมันจะควับทันที

เหมือนเราเหมือนเราเดินผ่านไปปุ๊บแล้วหมามันงับเราปุ๊บเราก็สะบัดเท้าเตะเลยอย่างเงี้ย

หนึ่งเห็นไหมล่ะ เออเห็นไหมล่ะ ตบเด็ก โอ้ห่าง
ห่างจากอันดับสองเยอะเลย

เทรนดิ้งอันที่สองของขวัญปีใหม่จากนุชให้นุช

เขาเขาจริงจังมากเขา
เขาให้เขาให้แบบสาธารณประโยชน์เยอะ

โอ้โหแสดงว่าคนมองไปในทิศทางเดียวกันเยอะมาก

คุณหนุ่มของคุณยังมีอีกนะทำเป็นละเลย
ทำไมอะ อ๋อสลดแม่ตีลูก เหตุเพราะว่าจับได้ เรื่องเด็กตบอะไรเนี่ย ทำไมอะ
ว่าลูกไปขโมยตังค์มาแค่หนึ่งร้อยบาท
ตีหลังซะน้องเป็นแบบนี้อายุแค่สิบขวบเท่านั้นเอง

เนี่ยฮะน้องเนี่ยพอถูกตีนะครับ
ไม่รู้หาหนทางยังไงกลับบ้านก็ไม่ได้กลัวแม่อีก
เดินตะเวนไปตามบ้านคนนู้นคนนี้
นะครับ เรื่อง นี้เนี่ยนะครับ ทางร้อยตำรวจโท โอ้ยเอาอะไร ตี นะ เข็มขัด
ทีมวัดจิตสงวนรองสวัสดิ์สอบสวนสพคลองหลวง
ได้มีการรับแจ้งนะฮะจากนางสาวสุกัญญาจันทรประทักษ์
เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่สามนะครับบอกว่า
มีเด็กหญิงคนหนึ่งเนี่ยถูกตีแล้วก็มีบาดแผลนะฮะ
ขึ้นแนวเป็นผื่นแบบนี้เลยทั้งตัวนะฮะ โอ้ my

โถเอ้ยลูกเอ้ยสิบขวบเองอะเนี่ยฮะ
เหตุนี้นะครับเกิดบริเวณริมถนนเรียบคลองสามนะฮะตำบลคลองสามจังหวัดปทุมธานี
หลังรับแจ้งนะครับก็รายงานนะครับให้ทางผู้บังคับบัญชาเนี่ยได้ทราบ
เพื่อเข้าตรวจสอบไปพบเด็กหญิงวัยสิบขวบนะครับ
เป็นชาวตำบลคลองสามจังหวัดปฐุมธานี
เป็นนักเรียนชั้น น่าจะเป็นป สี่ นะ ของโรงเรียนในอำเภอคลองหลวง
ที่มีร่องรอยถูกตีเป็นผื่นแดงทั้งแผ่นหลังนะครับ
ส่วนแขนขานั้นก็เป็นขึ้นเป็นแนวเต็มไปหมดเลย
อาสาสมัครมูลนิธิร่วมกับตันยู
จึงได้มีการนำรถส่งน้องคนนี้ไปที่โรงพยาบาลคลองหลวง
เพื่อไปทำแผลจากการสอบถามนางสาวจันทรัฐนวลแตง

ท่านกล่าวแบบนี้ว่าตนเองได้รับแจ้งจากทางโทรศัพท์
ว่ามีเด็กหญิงถูกทำร้ายมาขอความช่วยเหลือ

เมื่อไปถึงครับก็ไปพบว่าเด็กเนี่ยถูกตีมา

คุณผู้ชมเห็นอย่างคุณผู้ชมเห็นอย่างพี่เหมียวตกใจเมื่อกี้เนี่ยแหละฮะ อืม
ทำไมถึงถูกตีเยอะขนาดนี้

ปรากฏว่าน้องคนนี้เนี่ยบอกว่าถูกแม่ตี
เพราะว่าหนูเนี่ยไปขโมยเงินแม่เป็นเหรียญสิบบาทนะครับ

แล้วก็เหรียญห้าบาทอีกสี่เหรียญ

ถูกแม่ตีฮะ ร้อยบาท ตีขนาดนี้เลยเหรอ
ทีหลังถ้า หนู คือ คือ ผมฝาก ผ่านไปนะถ้าเขา ญาติเขาดูอยู่แม่ ดูอยู่นะ ตีให้ตีให้ หลับจำ เนี่ยมันไม่ใช่ มันตีเอาตายเลยอะ อ่า
ถ้าน้องเขาไม่มีเจตนาแล้วเขาขโมยคุณไปร้อยบาท
อย่าไปตีน้องเลย มาหาผมเดี๋ยวผมให้พันหนึ่ง
แต่อย่าตีเขา สอนเขาดีกว่าว่าอย่าทำแบบนี้มันไม่ดี
แต่ถ้าแม่เดือดร้อนเงินหนึ่งร้อยบาท
มันเทียบไม่ได้กับสิ่งที่ลูกเขาเจอแล้วเขาจะจำฝังใจไป
ผมให้คุณพันหนึ่งถ้าคุณจะต้องตีแบบนี้มากับผมไปผมยอมชดใช้ให้แทน
คือเดินไปตามถนนเพราะว่าไม่กล้ากลับบ้านจนคน ต้องโทรไปแจ้งร่วมกตัญญู ใช่

ทำไมถึงต้องขโมยเงินเดี๋ยวจะไม่ดีหรือเปล่าแม่โกรธ

บาดแผลกับร่างกายวัยของเด็กเนี่ยมันมัน
มันมันนี่คือน่าจะใช้แบบถ้าไม่ใช่เป็นไม้ใบอันใหญ่
ก็น่าจะเป็นเข็มขัดหรืออะไรที่เป็นแผ่นเป็นแผ่นใหญ่ใช่ไหม
แล้วคือการตีเด็กเนี่ยตีทำโทษเพื่อหลับจำกับตีแบบนี้นี่มัน
ตีแบบนี้ไม่ใช่ให้หลาบจำนะ ตีแบบตีเอาตาย อันนี้คือ อันนี้ตีเอาตาย
ตีเอาตายไม่ใช่ตีหลับจำตีหลับจำมันต้องตีอีกแบบนึง
ตีแล้วบอกเขาทำผิดอะไรแล้วก็ตีเพื่อให้หลาบจำ
แต่อันนี้คือนี่คือจิตใจจะต้องฝังไปเลยนะเนี่ย
ตายแล้วกว่าจะขึ้นแนวขนาดนี้ฟาดไปกี่สิบทีเนี่ย
เหมือนหนังเราเล่นเราเล่นหนังที่เป็นธาตุ

เพราะเรายังเป็นเส้นอันนี้เป็นปืดมาทั้งหลัง

มีคนบอกว่า ตอนนี้นะฮะเหมือนกับมี

แต่บอกขึ้นมาบอกว่าขอโทษสังคมแทนแม่ผมด้วยครับ
อันนี้คือในทวิตเตอร์เขาส่งมาฮะ
คุณโพอิอะไรเนี่ย

ขึ้นมาแล้วบอกว่าขอโทษสังคมแทนแม่ผมด้วยครับ
ส่วนคุณหญิงหญิงอิอะไรเนี่ยนะฮะ

นะคะ อ่าอันนี้เป็นอีกอีกมุมมองหนึ่งนะครับ แล้วก็บอกว่าเอ่อเดี๋ยวนะ อืม อ๋อ มีแฟนมีแฟนคลับของคุณเป๊กก็บอกข่าวใส่ไข่ช่องไทยรัฐพี่เหมียวพี่หนุ่มพี่รถเมย์พูดถึงแท็กนุชแฟนคลับของพี่แต่ ไม่รู้ใช่ไหมว่า
ป๊กผลิตโชค แจกของด้วย อันนี้ใน Twitter นำมาอ่านให้ฟัง โอ้โห เป็นแฟน รายการด้วย ค่ะใช่เขารวมตัวกันทำเอาแบบเอาเงินเนี่ยไปซื้อโดรนให้ป่าไม้ ทำประโยชน์เยอะมากซื้อ คอมพิวเตอร์ให้ให้ผู้เจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าแบบชื่นชมมาก แล้วเขาแบบเป็นเรื่องเป็นราวเป็นกอบเป็นกำเพราะเราก็ทำอยู่ด้วยไงแต่เราจะโอ้ทำ บ่อยๆ เนาะ อืม
สรุปอันนี้นิดนึงสรุปเรื่องของแม่นะครับก็ฝากกันด้วยแล้วกัน
คุณแม่ท่านใดมีลูกนะฮะคือลูกทำผิดอันนี้เข้าใจ
แต่ว่าเราควรจะต้องใช้วิธีในการคุยกับเขา
ตีได้นะผมเข้าใจว่าตีได้แต่ไม่ใช่ตีขนาดนี้

ว่าแม่ไม่รักเขาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย อืม ลุกอะ
ขนลุกอะ อืม คุณโอม อะไรครับ
คุณไม่ต้องห่วงแล้วนะถ้าคุณจะไปไหนช่วงปีใหม่เนี่ย

ก็บอกว่าในช่วงวันหยุดยาวเทศกาลปีใหม่ปีนี้
ผบตรท่านก็บอกว่ามีความห่วงใยในชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชน
และต้องการให้ประชาชนเดินทางกลับภูมิลำเนาอย่างปลอดภัย
ได้ฉลองเทศกาลปีใหม่พร้อมกับครอบครัวอย่างมีความสุข
โอ้โห ชุดคำพูดที่แบบว่าฟังแล้วชื่นสะเดินจริงนะ
โดยให้เจ้าหน้าที่ตำรวจห้ามลาห้ามขาด
ให้อยู่ปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่รับผิดชอบพร้อมคาดโทษนะ
หากนายใดไม่ปฏิบัติตามเพื่ออำนวยความสะดวก

ตามนโยบายของรัฐบาลที่มุ่งเน้นการลด

การสูญเสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางท้องถนน
ในช่วงเจ็ดวันอันตรายตั้งแต่วันไหนเนี่ย
ธันวาถึงสองมกราเจ็ดวันนะฮะ
ก็ชอบมาตั้งไว้อย่างนี้คนก็ทำสถิติกันไง

จัดกำลังดูแลการเดินทางตามด่านตรวจ
จุดบริการอยู่ตลอดทุกเส้นทางสำคัญ
หากพบประสบปัญหาในการเดินรถ
หรือว่าเส้นทางการใช้รถใช้ถนนเนี่ย

น่าจะเป็นภัยต่อสังคมแจ้งเลย
เจ้าที่ตำรวจอยู่ตลอดเส้นทางการเดินรถ

คือ แอท ไฮเวย์ หนึ่งหนึ่งเก้าสาม ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โอ้โห ฟังแล้วอุ่นใจไหมล่ะคุณ นพ อืม นอกจากนี้ ใช่ ทีนี้เรียกว่าเมียเมียลูกๆตำรวจก็เคืองนะ ก็คือเราจะเดินทางไปไหน เราก็จะอุ่นใจสำหรับการเดินทางเพราะว่า พี่ๆตำรวจจะคอยอำนวย ความสะดวกให้เราตลอดการเดินทาง เลยทีเดียว อืมอืม
จะไปกินหมูกระทะปีใหม่อะไรก็ไม่ได้ นะอย่างนี้ นะ ไม่ ได้ นะ
นอกจากนี้เขาจะบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มงวดนะคะ
เพื่อตรวจระดับแอลกอฮอล์ของผู้ที่ขับขี่ทุกราย
กรณีที่มีเหตุหรือว่าอันสงสัยว่าจะเกิดอุบัติเหตุเนี่ย

ขับขี่ปลอดภัยมั่นใจและแอลกอฮอล์
และร่วมกับการขนส่งทางบกตรวจสอบความปลอดภัยของรถตู้รถโดยสารสาธารณะ
แล้วก็ที่สถานีขนส่งรถทั่วประเทศ
แล้วก็จะตรวจความพร้อมของพนักงานขับรถ
จะต้องปราศจากแอลกอฮอล์และสารเสพติด

จากสมุดประจำรถอย่างต่อเนื่อง
โอ้โหนี่เป็นอุดมคติอันสูงส่งของเราเลยนะเนี่ย

ต้องบอกว่าหูด่านตรวจเยอะมากจริงนะช่วงเทศ

เวลาออกต่างจังหวัดขับรถป้ายแดงต้องมีเอกสารอะไรอย่างนี้
เขาก็จะตรวจค่อนข้างแบบละเอียดถี่ยิบนิดนึ
คราวนี้หยุดนานมากนะ ยี่สิบแปดถึง
ก็ราชการมีวันที่สามสิบได้หยุดอีกหนึ่งวัน

ใช่บางคนก็หยุดไปเริ่มอีกทีหนึ่งวันที่หก

ไส้ละคราวนี้ อืมอ้าวอีก
ข่าวนี้ พี่หนุ่มหยุดไหม บริษัทคุณให้พนักงานหยุด หยุดไหมหยุด

แปดถึงสองใช่ป่ะ ใช่ส่วนใหญ่นะคะผมหยุดยี่สิบแปด

ได้อยู่ สามสิบ สามสิบเอ็ดหนึ่ง สอง ใช่ ยี่สิบแปดยี่สิบ เก้าสามสิบ สาม

บางคนก็เริ่มทานตั้งแต่วันที่สอง ยังหยุดอยู่

หนุ่มเริ่มแล้วใช่ไหม จริงๆผมไม่ได้หยุดเลยผมทำงานทุกวัน อุ้ย
ถ้าจำไม่ผิดนะ พวกเราเนี่ยรายการนี้ก็สดทุกวัน

ฉันก็อยู่ในวงการมายาคนนึงอะหนุ่ม

ล่าสุดคุณศรีริต้าเขาออกมาพูดแล้วเห็นไหม

ก็บอกว่านักข่าวไปถามเขาไง

เขาบอกว่าถ้าพี่เหมียวเนี่ยจะว่าเขาให้ว่าต่อหน้าเลย

โอ้ยลิต้าถ้าพี่ทำคนต่อหน้าพี่ไม่อยู่ถึงป่านนี้หรอก

น้องชอบน้องชอบ

นี่แหละเราอยู่ชีวิตมาถึงวันนี้ได้เพราะแบบนี้

อันนี้ต้องระแวดระวังเพราะมันเป็นเรื่องที่

วันนี้ร้อยตำรวจเอกอัธวิทย์เพชรดี

สถานีตำรวจภูทรประชาชื่นนะคะ

นักศึกษาชั้นปีที่หนึ่งมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง

และพยายามจะลากเข้าไปทำอนาจารย์
ภายในห้องน้ำของปั๊มเชลงามวงวาน

ก็เลยเข้าไปตรวจสอบ

บริเวณหน้าห้องน้ำภายในปั๊มดังกล่าวก็

และกลุ่มเพื่อนยืนรอให้การกับเจ้าหน้าที่อยู่

ก่อนเกิดเหตุเวลาประมาณห้าทุ่ม

จากนั้นตนก็ได้เดินทางมาเข้าห้องน้ำในปั๊ม
ซึ่งก็คิดว่าสถานีบริการแบบนี้

ประกอบกับว่ามีเพื่อนซึ่งเป็นผู้ชาย

ก็ไม่ได้มาเดี่ยว ไม่ได้มาเดี่ยวแต่ว่ายืนรออยู่ข้างหน้า

เขาก็ไม่ได้สังเกตว่ามีใครเดินตามเข้ามาหรือเปล่า

คนเนี่ยเพิ่งจะปิดประตูห้องน้ำไป
ห้องที่อยู่ฝั่งตรงข้ามของตัวเองคือเห็นแบบนั้น

จากนั้นตนเองก็เดินออกมาจากห้องน้ำ
ปรากฏว่าคนร้ายเข้ามาล็อกคอจากด้านหลังค่ะ
จากนั้นคนร้ายก็ชกเข้าที่ท้องของเขาในหนึ่งครั้ง
และพยายามลากเข้าไปที่ห้องน้ำ
ตนจึงร้องตะโกนออกมาอย่างสุดเสียง
ทำให้คนร้ายเหวี่ยงตัวเองลงกับพื้น
จากนั้นเพื่อนที่อยู่หน้าปั๊มก็วิ่งเข้ามาช่วย

คนร้ายวิ่งหนีขึ้นรถสองแถวที่จอดอยู่หน้าปั๊มเนี่ย

ก่อนจะพบว่ามีแผลอยู่ถลอกอยู่ที่ตรงแถวขาง
ทำ ตัวคือกะเอา ก็คงแบบ กระชาก

ล่าสุดค่ะวันนี้ที่สนประชาชื่น

ภูมิกับการสถานีตำรวจประชาชื่น

ขณะนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจฝ่ายสืบสวน

นายนนทกาศแก้วเอี่ยม

และจากการสอบปากคำเบื้องต้น

ก็ตามตอนนี้ต้องบอกเลยว่าตำรวจยังไม่ปักใจเชื่อค่ะ
ต้องสอบปากคำอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่ง มีพลเมืองดีเป็นเด็กนักเรียนนะพี่
ชื่อสมมุตินะคะในแมน อายุ สิบเจ็ด ปี นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายของโรงเรียนชื่อดังแห่งหนึ่ง
ก็เป็นพยานในเหตุการณ์เขาบอกว่าคนร้ายเนี่ยกระทำอนาจารย์หรือเปล่าเนี่ย
เขาบอกว่าเดินทางมาให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนสนประชาชื่น
พร้อมกับเปิดเผยกับสื่อมวลชนบอกว่าช่วงเกิดเหตุ
ตัวเองไปร้านสะดวกซื้อซึ่งอยู่กับใกล้กับปั๊มน้ำมัน
แล้วก็เห็นเหตุการณ์พอดีก็เลยเห็นว่ามีคนร้ายเนี่ยเดินเข้าไปในห้องน้ำของปั๊ม
จากนั้นก็มีเสียงขอความช่วยเหลือของหญิงสาวเนี่ยดังขึ้นมา
ก่อนจะมีชายคนนึงวิ่งออกมาจากห้องน้ำแล้วก็ตรงไปขึ้นรถยนต์กระบะสองแถว
ที่จอดรออยู่ริมถนนงามวงวานหน้าปั๊มน้ำมันนั่นนะคะ
แล้วก็ขับหนีไปหลังเกิดเหตุน้องคนนี้เขาก็ขี่รถจักรยานยนต์
ติดตามรถดังกล่าวไปค่ะจนกระทั่งถึงเคหะทุ่งสองห้อง
ก็พบว่าคนร้ายไปจอดรถที่แฟลตก่อนจะลงมากันสองคน
ตัวเองก็เลยไปยืนจดทะเบียนรถอยู่ห่างแล้วก็แจ้งสายด่วน หนึ่งเก้า
เพื่อที่จะให้ตำรวจไปสอบสวนแล้วก็จับกลุ่มคนร้ายได้
นี่ปิดชื่อปิดชื่อปิดหน้าเขานะคะคุณ
มันไปปีนบ้าน อีกคนนึงเขา พี่ไม่รู้เรื่อง ไม่ได้เขียนเหรอ ด้วย ภายในเวลาเดียวกัน
ไม่ได้เขียนมาไม่ได้เล่าเลย ในปั๊มอย่างเดียวเลย
คือที่เขาจับได้เนี่ย คือ จริงๆแล้วออกจากปั๊ม
คือทั้งหมดเนี่ยมันเกิดขึ้นอย่างที่เมย์เล่าให้ฟังเมื่อกี้
อ่านให้ฟังเมื่อกี้เนี่ยนะก็คือว่าผู้ชายคนนี้มันพยายามเข้าไป
ล่วงละเมิดทางเพศผู้หญิงที่อยู่ในปั๊ม
พอเสร็จแล้วเนี่ยมันไปต่อยท้องเขาแต่ผู้หญิงเนี่ยเขายังมีสติ
ก็เลย ร้อง เออ เขาก็เลย ตะโกนร้องเสียง ดังออกมาบอกให้ช่วยด้วย
ปรากฏหลังจากนั้นมันก็เหวี่ยงเขาลงกับพื้น
แล้วมันก็วิ่งหนีไปขึ้นรถกระบะคันนี้ ขับออกไป อ่า
ทีนี้ปรากฏว่ามันก็มีพลเมืองดีเนี่ย
เห็นว่าไอ้รถคันนี้เนี่ยกำลังขับออกไปจากปั๊ม
เพราะเขาได้ยินเสียงคนร้องให้ช่วย
เขาก็เลยวิ่งมาดูปรากฏว่าไอ้นี่มันวิ่งสวนพอดี
เขาก็เลยขี่มอเตอร์ไซค์ตามไปแล้วก็ถ่ายคลิปไปตลอด
แล้วก็โทรแจ้งตำรวจแต่ในระหว่างนั้นน่ะ
เขาไม่กล้าเข้าไปประชิดตัวคนร้ายเพราะ กลัวจะมีอาวุธแต่เขากลัว

ปรากฏว่าตามไปเห็นว่ามันไปจอดรถอยู่ในซอยซอยหนึ่ง
แล้วมันก็ปีนรั้วข้ามบ้านไปในซอยนั้น
เสร็จปุ๊บไปเจอคุณยายคนหนึ่งอายุเจ็ดสิบกว่าปีเจ็ดสิบห้าปี
หลับอยู่ในบ้าน แล้วมันก็ไปลูบๆคลำๆคุณยาย คุณยายแกก็ โอ้ บ้าบอปะ เนี่ย
ขึ้นมาแล้วคุณยายก็เลยโวยวายพอโวยวายเสร็จมันก็เลยหยิบโทรศัพท์เครื่องหนึ่งเนี่ยเป็น ไอโฟน สิบเอ็ด ของหลานยายเนี่ยแล้วก็หนีออกมา
ระหว่างที่มันจะหนีปรากฏตำรวจเนี่ยมารอแล้ว

คือปฏิบัติการทำร้ายคนเหมือนไปเดินเที่ยวซื้อของอะไรนะ

เขาบอกมึนเมา มัน อย่างนั้นเนี่ยนะฮะ ถูกจับได้เรียบร้อย ก็ก็น่าจะอย่างนั้น ดูทรงแล้วก็คงจะอย่างนั้นแหละ ทุบกระบาลเหรอหรืออะไรทำไม
หรือหกล้มอาจจะหกล้มเอง เอ้าเมื่อกี้เพื่อน แฟน ทางไหนคะ
เพื่อนแฟนที่ชมข่าวใส่ไข่
เขาก็ทวิตเตอร์มาบอกว่าพี่หนุ่มนะชื่อคุณเบอร์เบอรี่ป่ะไม่รู้เบอรี่อะไรสักอย่างเนี่ยนะ
เบอร์รี่จีอะไรเนี่ยเขาบอกว่าพี่หนุ่มเฟสนั้นเป็นเฟสปลอมนะ
ไม่ใช่เฟซลูกอาม่า บอกจริงเนี่ยมันแก้ไขโพสต์แล้วมาเนียนขอโทษ
แล้วมันก็เอารูปคนอื่นมาปลอมอีกเป็นเฟสเอาไว้ดักควาย
เออเอาไว้หลอกด่าหลอกปั่นคนอื่น
ให้คนมากดไลค์มาด่าเพราะได้หมดได้หมด

ก็หมายความว่าที่เราเข้าไปดูไงแล้วมาบอกเนี่ย
อืมเราก็ใช่อะสิ เขาไม่ได้มี
เขาไม่ได้มี เขาไม่ได้มีเขาไม่ได้ประโยชน์อะไรใช่ไหม?
ไม่ได้ได้โฆษณาไม่ได้อะไรใช่ไหม ได้คนได้คนเข้าไปพวกนี้คืออะไรอะ
ได้คนเข้าไปดูไป กดไลค์ ไปกดด่าไป กด อะไรแบบนี้ไปด่า ไปดู happy แล้ว

หรือเขียนออกมาให้เป็นกระแส

คุณแม่ของน้องที่ตีน้องเนี่ยนะฮะออกมาให้ข่าวแล้ว
คุณแม่ของน้องที่โดนตีหรือดี ที่โดนตี

คุณแม่เนี่ยบ้านยากจนมีลูกสามคน

อ่าก็อาจจะแบบมีการเครียด

อันนี้คือเป็นในทวิตเตอร์เขาส่งมาบอก

อ้าวโอเคก็ เป็นไปตามกรรมนะ

มดดำไม่อยู่ข่าวนี้จึงต้องตกมาถึงปากคุณ
ใช่พี่ต้องเป็นคนเล่าแล้วล่ะเรื่องลี้ลับ
เรื่องอะไรพูดอย่างนี้ เรื่องลี้ลับเรื่องลี้ลับ

โบสถ์ร้างที่วัดหนองเต่า

มีสาวใส่ชุดไทยนะฮะ
มาร่ายรำทำกลางเสียงปี่พาด
ภาพประกอบไปคุณเอ้ย อะไร อันนี้คือภาพจริง หรือว่ามึงต้องการจะแกล้งกู ภาพจริงเหรอ เป็นเป็นตุ๊กตุนเหรอตุ๊กตุนแล้วทำไม แล้วขอโทษนะฮะ มึงจำเป็นต้องซูมขนาด
นาดนั้นไหม คือกะเอาให้เห็นลูกตาขาวเขาเลยใช่ไหมล่ะ โหน่ากลัว เป็นรูปที่อยู่ที่วัดนั่นเหรอ คืออย่างนี้คุณผู้ชมครับที่โบสถ์ร้างวัดหนองเต่าหมู่ห้าตำบลบางพลับจังหวัดอ่าง
องนะครับนายบุญชูแป้งนวล อายุหกสิบหกปีครับ เนี่ยเอามาเปิดเผยแบบนี้นะเดี๋ยวดูอาจารย์ลือตกบ้านมันไปแน่
ผมบอกเลยอาจารย์ลือตกบ้านมันไปแน่ ไปแล้วมั้ง
คืออย่างนี้นะฮะเขาเปิดเผยอย่างนี้ครับว่า
พ่อและแม่ของตนนะครับได้เช่าที่ของวัดหนองเต่าเนี่ยนะฮะ
ก็คือบุญชูเนี่ยเขาบอกนะครับหรือว่าวัดหลุมเต่า
โดยที่บริเวณดังกล่าวนั้นมีเต่าชุกชุมเพื่อทำสวนปลูกผลไม้
แล้วก็ได้มีการปลูกบ้านนะครับอยู่ห่างจากโบสถล้างประมาณหนึ่งร้อยเมตร
คือทำมานานแล้วตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษนะครับ
โดยเฉพาะตัวลุงเองก็หกสิบหกปีแล้วคิดดูดิทำตั้งแต่สมัยพ่อแม่นะฮะ
ตอนคุณลุงคนนี้เนี่ยเขาเกิดมาเขาบอกเขาก็เห็นมีโบสถ์ร้างเนี่ยตั้งอยู่บริเวณดังกล่าวอยู่แล้ว
ที่ผ่านมานะครับได้พบเรื่องราวอาถรรพ์ลี้ลับที่โบสถ์ร้างแห่งนี้ส่วนใหญ่แล้วจะได้ยินปี่พาทย์นะฮะ
แต่ตนเองเนี่ยพอหันไปมองก็ปรากฏว่าไปเห็นหญิงสาวแต่งกายชุดไทยประมาณ ห้าหก คนครับ ออกมาร่ายรำ
ก่อนเดินเข้าไปภายในโบสถ์ร้างแห่งนี้แล้วก็ได้ยินเสียงดนตรีบรรเลงปี่พาทย์อย่างไพเราะ
คือได้ยินแบบนี้เป็นประจำทุกค่ำคืนนะฮะ สำหรับโบสถ์ ร้างแห่งนี้ก็คาดนะครับว่าอายุนั้นน่าจะมากกว่าร้อยปีนะครับ อื ม
มีขนาดความกว้างก็หกเมตรยาวสิบสองเมตรก่อด้วยอิดและหลังคานั้นซุดโทรมเสียหายไปแล้ว
มีต้นโพขนาดใหญ่ขึ้นอยู่ตรงกลางนะครับเป็น ร่มเงาอยู่ด้วยซึ่งอยู่กลางโบสถ์เลยคอยพยุง นะครับ เออใช่
ไม่ให้โบสถ์นี้พังทลายลงมาไปฟังเสียงของคุณลุงซะหน่อยฮะ ได้ยินเสียงมโหรีระนาด ได้ยินเกือบบ่อยทุกครั้งเกือบ บ่อยครั้ง
เป็นทุกทุกๆเดือนเนี่ย ก็ พอมาวันเข้าพรรษามาปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ได้ยินเสียงระนาดอีก เลยก็หันมามองดู หันมามองดูก็เห็นนางลำอยู่ นางลำยืนลำอยู่ ยืนฟ้อนลำอยู่ข้างๆโบสถ์
นางลำประมาณห้านางหกนางเลยสวยงาม
แป๊บเดียวหายหายเข้าไปในโบสถ์
นั่นคุณลุงเหมือนดาราเหมือนดาราย้อนยุคอะเหมือนดาราเล่นละครย้อนยุคอะ
นี่คือ คือเขาก็มีการซ่อมนะนี่คืออิดใหม่ใช่ไหม

ตามต้นไม้ต้นไม้ที่ขึ้นแทรกขึ้นมา
แหนกันไปนะหนึ่งกับสิบหกนะ
ความเท่ของคุณลุงคนนี้จังเลยอะอยากไปถามว่าเขาแต่งตัวยังไง
ถึงนางลำเป็นแบบสไตล์ไหนนี่น่าจะเป็นสมัยยุธยาไหม
โบสถ์นี้ร้อยร้อยปีก็ต้อง ร้อยปีก็รัตนโกสินทร์ ร้อยกว่าปี
เพราะรัฐนโกศิลป์นี่สองร้อยกว่าปียุธยาสี่ร้อยใช่ไหม

เขาบอกว่าเข้าใจคำว่าไม่มีจะกินจริง
แม่คงจะตีเพราะความโมโหเพราะไม่มี
แต่เข้าใจเด็กนะอยากกินอยากมีของเล่นเหมือนเพื่อนคนอื่นเขา

แฮชแท็กนี้ก็ใช้กันบ่อยนะความจนมันน่ากลัวเนี่ย เนี่ย อ่าเนี่ยนะครับ
แล้ว ก็มีบอกว่าวันนี้ได้ข่าวเยอะอืม
จากคุณเหมียวละพัฒดาละพัฒดา ได้ข่าวเยอะ

เขาคัดหางเสือเขาจะพาไปไหนผมก็ต้องไปกับเขา
แต่ถ้าผมคัดเองผมก็จะพาไปตามจังหวะที่มันจะต้องเป็น
อย่างเช่นวันนี้คุณจะได้หลายข่าว

คุณดูดิเขาพูดสมมุติข่าวนึงเนี่ยนะ

สมมุติ เนี่ยเราเรา เราพูดเนี่ยข่าว ข่าวสมคิดข่าวสมคิด

พูดเรื่องแค่นี้นะเดี๋ยวมันจะต้องพาไปนู่นมูไนท์ไป

ฉันเคยอย่างนั้นฉันเป็นอย่างนี้ฉัน

ก็ดูดิโอ้ฉันนะเคยฉันไปอย่างนั้นนะ

แต่บางทีต้องถามด้วยว่าใครอยากรู้เรื่องมึง

นี่อยู่เป็นเหมือนพี่เหมียวเลย อยู่ต่อหน้าเราไม่ทำ

เราทำอะไรคนต่อหน้าเราตายตั้งแต่หกขวบแล้ว ไม่ได้

อีกเรื่องหนึ่งก็การขาย

เขาโพสต์ประกาศขายโทรศัพท์มือถือ

ของซายเองขายแบบว่า
ขายแบบไม่ต้องลบข้อมูลใดในเครื่อง

สนใจทักค่ะแปะตัวอย่างในคลิปในเครื่องให้ด้วย

เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ บวกบวกขอดูหน่อยสิ

ใช่คลิปคลิปพันกว่าคลิป

ใช่แต่ว่าจริงมันน่าจะเป็นการ เขาน่าจะเป็นการเล่นกันมากกว่าอันนี้
เพราะว่าเวลามีคนไปโพสต์ซื้อเนี่ยก็ปรากฏว่า

มีคนให้ราคาสูงสุดถึงสองแสนบาท
เพิ่มเติมคุณแม่ลิฟต์มือถือไปแล้วแล้วโดนคุณแม่หยิกไปเรียบร้อยแล้ว
ที่สำคัญตอนแรกเธอบอกด้วยนะบอกว่า
ถ้าเกิดใครซื้อไปเนี่ยเวลามีภาพถ่ายใหม่ๆเธอจะอัปเดตตามไปให้ด้วย
โอ้โ ห จะ ส่งรูปนั้นตามมาให้อีก
ทีนี้พอลงไปเสร็จปุ๊บปรากฏว่าก็มีคนเนี่ยเข้ามาพูดคุยนะครับ

เนี่ยฉันมีภาพขายโทรศัพท์ฉันมีภาพถ่ายของอาหารไปให้ด้วยนะ
เหมือนให้คนที่ชอบกินอาหารอยากกินอาหารได้มีรูปของอาหารไปด้วย
อะไรอย่างเงี้ยบางคนก็เป็นถ้าสัตว์ก็จะมีรูปของสัตว์เนี่ย
ใส่ไปให้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็คือเหมือนกับมามาล้อ

เวลาคุณพูดถึงขายนี้เสียงคุณเปลี่ยนมาก
เสียงนุ่มอะเสียงนุ่มอะพี่ เสียงสามอะปกติเสียงสองนะคนเรา

กูไม่เล่น

จริงเขาก็ส่งกันเข้าไปแบบคุยกันอย่างเงี้ย นี่คุณได้เข้าไป

แล้วมีขายใบนี้คืออะไรกระเป๋าก็ขาย

แป๊บเดียวเขาบอกนอนหลับไปแป๊บเดียวเข้ามาแบบข้อความ
สุดท้ายเมื่อกี้เขาก็เขียนบอกแล้วว่าเขาไม่ได้ขายไป
แม่รีบโทรศัพท์ไปแล้ว
พี่ซื้อนะพี่ซื้อนะ นี่ไงนี่ไงนี่ไงซื้อ
ตอนนี้มือถือยังอยู่ไม่ได้มีการซื้อขายใดเกิดขึ้น
ไม่ได้เป็นการอะไรแค่โพสต์เล่นแกล้งกับเพื่อนๆ

คือก็คงมีคนแชร์กันต่อไปเรื่อยเนาะ

เพราะพี่เนี่ยแหวกดูตลอดเลย
เออเขาเรียกว่าซูมใช่ไหมซูม เออ ซูม ซูม
พอโทรส่งมาปุ๊บเนี่ยผมก็นี่เลย

นิ้วจะอยู่อย่างนี้กล้องตัดมาแล้วมันจะวืบอย่างนี้ตลอด
ปึ๊บอย่างนี้ เพื่อจะ ดู แหวกตลอด เออเออเออ ซูมไป ซูมไป
เขาบอกว่าอ่านข่าวเอาที่จริงคุณก็เข้าไปดู

แล้วพี่เห็นรูปไหมเห็นรูปไหม

พริ้วจริงๆอีหนุ่มพูดกลับไปกลับมาภายในเวลาประโยคเดียวได้ยังไงเนี่ย

ตกลงเขาไม่ขาย เขาไม่ได้ขาย เขาเล่น

เออ นี่พี่ตูนวิ่งแล้วฉันเพิ่งรู้

เพื่อเจ็ดโรงพยาบาลภาคเหนือนะคะ
เมื่อวานนี้ที่หน้าอนุสวรีพญาพิชัยดาบหัก
นายธนากรอึ้งจิตภัยศาลผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์
ก็เป็นประธานเปิดกิจกรรม เก้า คนละเก้า
ต่อไปด้วยพลังเล็กภาคเหนือ
โดยคุณตูนบอดี้สแลมก็กล่าวถึงวัตถุประสงค์เก้าคนละเก้า
ต่อไปด้วยพลังเล็กภาคเหนือเนี่ยนะคะ
ทีมเก้าเตรียมส่งความสุขให้คนไทยส่งท้ายปี
ในการเริ่มต้นปีใหม่ปีหกสามด้วยการดูแลสุขภาพ
มีเป้าหมายสำคัญคือรวมพลังและน้ำใจ
เพื่อช่วยเหลือเจ็ดโรงพยาบาลภาคเหนือค่ะ
สำหรับกิจกรรมโครงการนี้ก็เริ่มต้นตั้งแต่เมื่อวานนี้นะคะ
ถึงวันที่ยี่สิบสองธันวาคมหกสอง
ระยะทางก็กว่าสามร้อยกิโลเมตรค่ะ
เริ่มออกสตาร์ทวันแรกเมื่อวานนี้ที่จังหวัดอุตรดิตถ์
แล้วก็วันนี้นะคะวิ่งเข้าไปยังจังหวัดแพร่
ไปต่อที่จังหวัดลำปางจังหวัดลำพูน
แล้วก็วิ่งเข้าเส้นชัยระยะสิบกิโลเมตรสุดท้าย
ที่สนามกีฬาสมโพธิเชียงใหม่เจ็ดร้อยปี
ในวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อย
ก็เพื่อระดมทุนจากผู้มีจิตศรัทธา

ให้กับโรงพยาบาลทุกภูมิภาค

ให้คนไทยหันมาดูแลสุขภาพด้วยการออกกำลังกาย
เขาบอกหนึ่งคนหนึ่งกิจกรรมตลอดระยะทางที่วิ่งผ่านเนี่ย
ซึ่งมีพี่น้องในวงการบันเทิงมาร่วมวิ่ง
โครงการเก้าคนละเก้ากันอย่างล้นหลามทีเดียว
ซึ่งตอนนี้นะคะยอดบริจาครวมกว่าสิบสามล้านแล้วพี่
ล้านสองแสนสองพันสองร้อยเจ็ดสิบสาม
เพียงแค่สองวันเท่านั้นเองนะคะ
รายได้ทั้งหมดไม่หักค่าใช้จ่าย
ก็จะมอบให้กับเจ็ดโรงพยาบาลทางภาคเหนือ
ที่ร่วมกับโครงการนะคะประกอบไปด้วย
โรงพยาบาลทองแสนขันโรงพยาบาลอุตรดิษฐ
จังหวัดอุตรดิษฐ์โรงพยาบาลศรีสังวาน
จังหวัดแม่ห้องศรโรงพยาบาลอุ้มผาง
จังหวัดตากโรงพยาบาลเสมิงโรงพยาบาลมหาราช

และโรงพยาบาลเวียงแก่นจังหวัดเชียงรายค่ะ
ซึ่งคุณผู้ชมก็สามารถที่จะร่วมกันบริจาคไปได้นะคะ
ที่ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชนสาขารัชโยธิน
ชื่อบัญชีมูลนิธิเก้าคนละเก้า

ครั้งละสิบบาทนะคะพิมพ์

ใช้วิธีนี้สนับสนุนทุกวันก็กดไปทุกวัน

คุณแม่ม้าอยู่โรงแรมสารา ออนภา
นี่นะครับ ลงรูปนะฮะ อืม
บอกแล้วว่าไปอายุทยาโรงแรม
หนึ่ง ฮะ ไม่ใช่ โรงแรม

ผมอ่านผมไม่ได้อ่านอ่านแค่สาราแรก

ใครไปวิ่งบ้างอะเมื่อกี้ไม่เห็นแต่เน็กกับกับโน้ตที่อยู่บนรถ
ดีเจพุทธไปไหม ก้าวจิรายุไป เออ

แล้ว ก็มีวงเอ่อพวกพี่แฮกอะไรเงี้ย อ่า

เดี๋ยวจะมีไปสลับกันไปเขาจะวิ่งคนละช่วง
เพราะว่ายังมีอีกสองวันนะเนี่ยคุณก้อยรัชวินไปมีคุณตุ๊กกี้นี่ไง

เฮ้ยทีมเก้าออริจินัล
ทีมเก้าออริจินัลเขาไปทุกที่จริง
ริงนะ เออ จริง จริงๆก็
ก้อยไปอันสุดท้าย ใช่ไหม ไปจบที่อุ้ย ตุ๊กกี้ ตุ๊กกี้สิบโลเลยเหรอตุ๊กกี้ คุณ มาร์ท ใช่ปะไมค์
เจ๋งว่ะโอ้

ส่วนเรื่องความชื่นมื้นต้องขอแสดงความยินดีนะงานมงคลงานมงคลสมคล

ของน้องมิวนิษฐากับแฟนหนุ่มไฮโซเซนธาราพุทธ
ก็ถือเอาเลิกดีวันนี้ค่ะนี่นี่งานเขา
ยกขบวนขันหมากเข้าพิธีมั่นเรียบหรูไม่เรียบนะฮะหรูมาก
ท่ามกลางความยินดีของครอบครัวญาติมิตรและเพื่อนพ้องในวงการ แล้วก็นอกวงการด้วย นี่นี่
นอกจากความสวยงามของนี่คุณพ่อนะพี่บ๊อบพี่บ๊อบ

นอกจากความสวยงามของพิธีที่จัดขึ้นอย่างสวยหรูแล้ว
ก็ทีเด็ดอยู่ที่ขบวนขันหมากเนี่ยค่ะ
เพื่อนเจ้าบ่าวเจ้าสาวอันนี้อันนี้สู่ขออามอบดอกไม้ก่อน
นี่ที่กำลังเหนียวเอวกันอยู่เลยนะ
จะมีหลายคนมากหนุ่มป๊อกพัดสอนกรนะ
นี่เอวเอวเอวเอวเอว คุณป๊อป
ใช้ฮูลาอุปฮูลาฮุปเป็นการโชว์ให้เจ้าสาวดูเพื่อนเจ้าสาวดู

สร้างสีสันในงานเป็นอย่างดี

ไปที่น้องเจเจครับ

ใส่อ๊อฟปองศักดิ์รัวลืมนึกถึงความเหมาะสม

เจเจกฤษภูมิ

เนี่ยฮะ แดนสะบัดแล้วก็ไปเด้งเป้า

โอ้โหเอวเต้นเก่งมาก

เดี๋ยวพี่อ๊อฟจะออกมาไหม มา

เขาแต่เจเจเขาแฟนคลับเยอะ

เต้นขนาดนี้แล้วเสียงแล้วไหนอัน นั้นน่ะ จังหวะ นั้นอยู่ไหน เต้น แรงและเสียง อ๋อ
เพลงต้องดูไปเรื่อยแป๊บนึงคุณผู้ชม

รายการไปเลย เอ้าวันนี้เรามีเวลาไงพี่หนุ่ม

มีเวลา เราเสิร์ฟ จบเลย นี่นี่ไงนี่ไงนี่ไงแค่นี้เอง แค่นี้เอง
เมื่อกี้สามที

มาหนึ่ง ไม่ไม่ ก่อนลงมาฉันเห็น เนี่ยอ๋อ โอ้ ไหนอะ ไม่เห็น เลยยังไม่ทันรู้สึก นี่นี่ นี่นี่อันนี้

ก็ไม่เห็นมีอะไรเลยอะ อันนี้เขาเป็นโชว์เนอะ
ก็คือแบบคนเขากลัวจะเกิดดราม่านะ
เพราะว่ามีแต่ศิลปินตัวท็อปของวงการเพลงไทย

ก็ต้องได้เรียนรู้อะไรจากพวกเขาบ้างเขาว่าอย่างนั้น
วันนั้นเนี่ยก็เรียนรู้ถ้าเราทำเต็มที่แล้ว

ก็ขอโทษพี่อ๊อฟไปเรียบร้อย

สิ่งที่เราทำบนเวทีเราก็ไม่ได้รู้ตัวด้วย

คิดเองว่าดูไม่เหมาะสมนะครับ
ก็เลยขอโทษพี่เขาไป
พี่อ๊อฟก็บอกแน่นอกกับ ไม่เห็น ผมไม่เห็น
แต่ว่าในส่วนของผมเนี่ยก็เคลียร์เรียบร้อย
พี่ออฟก็ไม่ได้ติดใจอะไรผม ค่ะ
คือพี่ออฟเขาก็ลงรูปนั่นแหละ
แล้วเจลเลอร์ก็คงแบบก็คงรู้สึกนิดนึงมั้ง

แต่เมื่อกี้มันก็ดูเป็นโชว์เป็นลีลาการเต้นนะ

ไม่ต้องไปสนเสียงปากนกปากกาอะไรมากหรอก
ชีวิตคนเรามันก็ต้องเจออย่างนี้เนอะ
เขาก็คงแบบทำเต็มที่ในคอนเสิร์ตมันต้องเล่นใหญ่ จริงๆเนาะมันต้องใหญ่ เสียงเต้น แล้วร้องด้วย แต่หนู แต่หนูเก่งมากเลยอะ เสียงเต้น เสียงเต้นขนาดนี้

เป็นผู้แตกมาด้วยกันแม้ว่าก่อนหน้านี้จะเจอกระแสดราม่าเรื่อง
กับคุณแม่แล้วก็น้องสาวข้ามผ่านมรสุมไปได้
ล่าสุดเจนนี่บอกว่าได้เปิดเผยความสำเร็จอีก
เรื่องหนึ่งก็คือถอยรถยนต์ป้ายแดง
ซึ่งไปเป็นสมาชิกใหม่ของบ้านคันที่หก
ซึ่งตัวก็ออกมาโพสต์โชว์ภาพนี่นะฮะ

แคปชั่นว่าความสุขของแม่ลูกคนนี้ทำให้แม่ได้เสมอ
ต้อนรับสมาชิกใหม่คันที่หกของบ้านแล้วนะ

ที่เป็นแรงผลักดันให้เด็กบ้านนอกจนคนหนึ่ง

มาได้ถึงตอนนี้จะไม่ขอสัญญาอะไรให้มากมาย
แต่จะลงมือทำให้ทุกคนเห็นไปเรื่อย
แล้วว่าเด็กคนนี้จะไม่หยุดพัฒนาจะไม่หยุดเดิน

ลูกคนนี้จะทำให้แม่มีความสุขที่สุด

ปลแม่เกดหายป่วยได้แล้วนะ
จะได้นั่งรถไปงานกับหนูอีอีอีอี
นับว่าเป็นเรื่องราวดีแต่ก็มีดราม่าเบาเข้ามา

ให้คนที่คอย นี่ไงนี่
มีอวดบ้างค่ะให้คนที่คอยซ้ำเติมอิจฉาเล่น

มีขอบคุณที่เขาจะเนี่ย
มันต้องมีแบบนี้ ถึงซื้อรถหลายคันจังคะ
เหตุผลเยอะมากว่างไหมเดี๋ยวพี่โทรเล่าให้ฟัง

ไม่เป็นไรดีกว่าค่ะคุณพี่คนผล

มีคนฉีกฉีกแนว
เราก็น่าจะดีใจไปกับเขาหรือเปล่าก็ คือเขา นั่นน่ะสิ

แล้ววันหนึ่งพอเขาประสบความสำเร็จในชีวิต
เขาซื้อรถหกคันเขาซื้อรถให้แม่เขา

มันก็มัน ก็ออกมาเป็น สะท้อน คือผมว่ามัน เลอะเทอะอะคือ

ไม่หรอกคือบางทีผมว่ามันก็ต้องดูด้วยไง

มันเกิน เอองานนี้คนชื่นชมนี่นี่

แค่เม้นต์เดียวบางทียังรู้สึกเลยนะพี่น้อง เหมือนกัน

เราให้เราทำให้ได้เหมือนเขาดีกว่า ถูกต้องถูก

อย่างเงี้ย ใครที่ทำดีทำดี

ชมยินดีกับเขานี่แหละ

แซะเขาไปแขวะเขาไปบูลลี่เขาไปอะไรเขา

ไปหมดเวลาแล้ว สวัสดีครับมาเจอกันวันจันทร์ค่ะ